นิดหน่อยเมื่อกี้ดินทาคนก่อนเข้ารายการ

อยู่ในออนไลน์ทั้งหลายเลยว่าคุณปอยเนี่ยไม่ใช้ของแบรนเนมแล้ว

ก็ถามนางว่าทำไมไม่ใช้แล้วนางก็พูดคำหนึ่งว่า
คือนางไปแบบว่ากับพวกเศรษฐีที่ฮ่องกงเวลาคนมันรวยมันรวยจริงเนาะ

ถือเป็นแบบว่าพวกโกโบวอร์ม

เป๋าผ้าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ เป๋าผดิต ว่าไงมาร์คซักเกอร์
เวิร์กอะ เขาถือกระเป๋าผ้ากันเออเขาถือกระเป๋าผ้า

สี่ล้าน นางก็รู้สึกว่าเราเป็นคนจน

ท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

หนูเนี่ยนัดคิวให้พี่หนุ่มกัญชัยทั้งหมดสามรอบ

ไม่คือผมบอกตรงผมไม่อยากไป
เพราะว่ากลัวกลัวเขาทำนายได้ พี่
เขาทำนายว่าดวงถึงฆาตนู่นนี่นั่นเลยกลัว
ก็ไม่รู้แหละคือตัวหนูเองเนี่ยสามปีหลังหนูไม่เคยได้ดูเลยพี่

คนนั้นเอาไปก็เราคิดว่าเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้

เขาเคยดูไหมว่าเขาจะไปเร็วอะไรอย่างนี้

อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะก่อนที่จะเล่า
คือเขาบอกเพื่อนมะดำที่พม่าเนี่ย
เขาบอกกับลูกหลานเขาว่าเขาเห็นคนมารับเขาแล้ว

เขาไม่มีลูกหลานคือพี่น้องเขาที่อยู่ในบ้านของเขา
คือเวลาที่เขาจะดูดวงเนี่ยเขาจะมีคนแปลให้เขา
ซึ่งก็เป็นพี่น้องเขานั่นแหละเป็นคนแปล
คือหนึ่งเขาจะทายว่าแบงค์เนี่ยเลขอะไร

ซึ่งพ่อมะนำเนี่ยแปลกว่าพ่อเนี่ยเคยดูตั้งแต่ก่อนเล่นการเมือง

ตอนนี้ก็ไม่มีที่จะเล่นนะฮะพ่อก็พักก่อน
ครั้งล่าสุดหนูบอกพ่อ ไปเถอะ ไปไปไปด้วยกัน

เมียหมอเสียงนี่ตกใจเลย ดูหมด ตกใจ

โอ้โหตายแล้วมดดำเรียกแข้งหมอเสงไปหมดเลย

พี่พ่อเนี่ยเขาเชื่อไหมว่าเขาเขียนนะ
เขาเขียนพ่อจนพ่อตะลึงเลย
ว่าปีไหนเป็นรัฐมนตรีปีไหนเป็นอะไรยังไง

พ่อก็ไปก็ไปกับพร้อมลุงหมอเสงเนี่ย

คือ ยังมีอีกคนนึงที่ได้ดูคน ปกติเนี่ย
หลายคนก็ทำธุรกิจกับเพื่อนมะดำเนี่ย

แล้วก็ทายอะไรพ่อเธอที่พ่อเธอตกใจอีก

อย่าเพิ่งพูดดีกว่าก็ไม่ต้องไปพูด

ก็พาพวกดาราช่องเจ็ดเขาก็ไปกันเยอะ

พี่แต่ก็แปลกอยู่ที่ว่าก่อน

เขาบอกว่าเอาเสื้อผ้าเขาที่เป็นเสื้อผ้าใหม่

เอาอ๋อ เนาะแล้วน้องสาวก็คือที่ทั้งบ้านก็ไม่มีใครใส่ใจอะไร
เพราะว่าหนึ่งคนมันไม่ได้ป่วย
เขาโอเคล่ะเขาพิการเขาพิการอยู่แล้วคนไม่ได้ป่วยอะจนเมื่อเช้ามืดน่ะ เขาบอกว่าปกติหมอดูอีทีจะตื่นตีห้าครึ่ง
ตามหลักที่ตัวเองเคยดูเนี่ย
เขาจะดูแม่นในช่วงเจ็ดโมงแปดโมง
จะแบบว่าแม่นสุดแต่ช่วงบ่ายบางทีเหนื่อยเพราะเป็นอย่างนี้พี่
เขาจะมีคนแปลคือน้องสาวเขาจะเขียนว่าเป็นอย่างนี้
จนในที่สุดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาสั่งเสียไว้แต่ข่าวอาจจะยังไม่ได้ลง
เขาก็พูดกับน้องสาวไว้ก่อนตายว่าเนี่ยก็เห็นคนมารับเขาแล้วนะ
เขาเห็นคนมารับเขาแล้วเดี๋ยวขอเปิดที่เพื่อนพม่า

ไม่เดี๋ยวคนจะต้องไปกันเยอะพี่เดี๋ยวก็มีคนไปกันเยอะเดี๋ยวให้อีรุต
เขาจะไม่เผาเขาจะเก็บฝังไว้เลยเขาซื้อที่เป็นที่แปลงใหญ่เลยเพื่อที่จะ
พี่รู้ไหมว่าเขาเอาเงินที่ดูหมอดูไปทำอะไร

แล้วก็ผู้นำประเทศระดับแบบว่าอาเซียนเนี่ย

ทุกคนจะต้องมาดูแล้วเขาจะแม่นเรื่องการเมืองสุดนะฮะ
ก่อนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาบอกทุกคนคือคนที่อยู่ในบ้านเขานะพี่หนุ่มนะ

หลังจากนี้ อยู่ที่สูงเอาไว้
สิ่งที่เขาจะเห็นเนี่ย น้ำจะท่วมใหญ่
ใครไม่เชื่อใครไม่เชื่อเขาเนี่ยก็ตายอย่างเดียว
เขาพูดอย่างนี้เลยสงครามสงครามกำลังจะเกิด
เก็บข้าวของเครื่องแบบอาหารให้ข้าวสารอาหารแห้ง
อันนี้ทางญาติเขาออกมาบอกแล้วว่าว่าไม่ได้พูดเรื่องสงคราม

แต่เขาก็มีก็เอาจริงไหมคนพม่าบอกพูด

เอาบางคนแบบว่าด้วยความบางทีข่าวมันจะแรงไป
แต่ที่พม่าเขาบอกว่าบางทีพูดมาเหมือนกันว่า
พม่า ก็คือข้าวสารใช่ ไหมพี่ ข้าวแห้งก็คือข้าวสาร เออข้าวสาร อ่า ฮะอ่า
เก็บไว้เยอะๆนะ ค่ะยืมเขาใส่ สวยป่ะเขาส่งมาว่ะ

อวัยวะเพศยังไม่ได้ผ่าค่ะหนู
ยังต้องยึดติดอยู่นะครับ

ว่านักการเมืองนายกรัฐมนตรีเกือบทุกคนก็ไปดู
แม้กระทั่งการเมืองแต่ละครั้งในประเทศไทยเขาก็จะเป็นคนดู
ซึ่งเขาเสียชีวิตอายุห้าสิบแปดปี
คือหลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดว่าหมอดูอีที
หมอดูชื่อดังของพม่าเนี่ยเสียชีวิตลงในบ้านพักที่กรุงย่างกุ้ง
โดยสื่อท้องถิ่นในเมียนมาร์ได้รายงานข่าวการเสียชีวิตของโมดูอีกที
โดยระบุว่านางสวยสวยวินนะฮะ
หรือหมอดูอีกทีเนี่ยได้เสียชีวิตในวัย ห้าสิบแปด ปีที่บ้านพักเมื่อตีสี่ยี่สิบนาที
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพมีรายงานเนื่องจากประเพณีเมียนมาร์เนี่ย
เขาจะไม่นิยมเก็บศพไว้ในบ้าน
ทางญาติจึงนำร่างของหมอดูอีทีเนี่ยนะฮะ

แล้วก็จะจัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลาสามวัน
จากนั้นก็จะจัดพิธีศพนะฮะในเวลาบ่ายสองโมงที่สุสานนะฮะ

คือตายเมื่อไหร่นะวันนี้เมื่อวาน เมื่อวานนี้
เขาเริ่มตั้งแต่เด็กทำให้คิวของเขาเนี่ยแน่นมาก

หกคนไม่เกินหกคน

ถ้าอย่างนั้นจะดูถึงจะเป็นคนตัด

อัตราบางคนบอกว่าพันเหรียญจริงไหม

บางคนพันเหรียญจริง

ฉันดูอะตอนสมัยหนูไปดูอะ

หนูไปดูอะสามสิบ ยู เอส

ไปดูถ้าหนูจำไม่ผิดนะ

ใช่กิจศรีภูมิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้

ผ่านเลยผ่านเลยมาดูนี่เลย
เรื่องนี้เลยน้ำท่วมจริงที่อเมริกานะคะ

เฮอริเคนเออร์มานั้นกำลังจะเคลื่อนตัวเข้าไปถึงจอร์เจียแล้ว

คาริเบียนตายไป๒๕คน

ที่เมืองที่หมู่เกาะฟอริดาคี
ซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ
ความเร็วลมนี่คือสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ก็คุณเอ้ยขับรถ๑๕๐เรายังมือสั่นเลย
ลองเปรียบเทียบดู เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยขึ้นขึ้นฝั่งมา
ตอนนี้กำลังม้วนไปที่จอร์เจีย
คือเฮอลิเคนเนี่ยถ้าอยู่ในทะเลเนี่ยจะแรงกว่ามันจะม้วนเร็วกว่า
พอขึ้นฝั่งเนี่ยเหมือนกับฝั่งทำให้ความเร็วลดลง
ซึ่งขนาดลดลงนะยังมีตายแล้วก็บ้านเนี่ยพังทลายแบบยับเยินมาก
ที่หมู่เกาะคาริเบียนเนี่ยนะคะอยู่ไม่ได้เลยคือไม่มีอะไรเหลือ

ส่วนตอนนี้นะคะเขาขึ้นที่เมืองมาโกมาโกไอแลนด
ความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลดลงจากตอนที่อยู่ในทะเลนะคะลดลงเป็นเฮอริเคนระดับสอง
คาดว่าจะคงสถานะนี้จนถึงเช้าวันนี้นะฮะตามเวลาท้องถิ่น
อย่างไรก็ตามอิทธิพลนั้นทำให้พายุหนักฝนหนัก
ลมแรงและคลื่นสูงประชาชนสามล้านนะคะ
ล้านครัวเรือนในฟอริดาไม่มีไฟฟ้าใช้
และมีผู้รายงานว่าผู้เสียชีวิตในในนี้

มีนักข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตด้วย

เขาก็จะลงไปรถไปทดลองแบบว่า แต่คนนั้นน่ะรอด เออแต่บางคนน่ะลงไปแล้วก็ปลิวเลยก็มี นักข่าวไปลองดู เดินไม่ได้ เออคนนั้นเขาเป็นนักข่าว

เร็วยังรุนแรงอยู่
อยู่ห่างจากเมืองฟอร์ดเมเยอร์เพียง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น
คาดว่าจะสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับ
ซึ่งเป็นเมืองชายฝั่งตะวันตกของฟอริดา

เพราะเขาไม่ค่อยมีไงตอนนี้เขาเลยเป็นห่วงเมืองนี้มาก
ซึ่งเขาไม่เคยเจอพายุใหญ่ขนาดนี้นะคะเมืองนี้มาเป็นร้อยปีแล้ว
โดนัลดทรัมป์ก็ประกาศให้ท่านประธานาธิบดีเดี๋ยวเรียกชื่อเฉยเดี๋ยวโดน
เรียกเรียกโดนัลด์ทรัมป์ ผมไม่ค่อยชอบเขา โดนัลด์ทรัมป์ ประกาศให้เป็นประกาศให้เป็นภาวะภัยพิบัติแห่งชาติครั้งใหญ่แล้ว
มีมาตรการช่วยเหลือฉุกเฉินที่ไอฟอริดานะคะ
ภายใต้มาตรการนี้ประชาชนสามารถจะยื่น
ขอความช่วยเหลือได้จะยื่นยังไงล่ะเขาไม่มีที่อยู่
นี่นะฮะตอนนี้เที่ยวบินฟอริดาก็ยกเลิกหมดนะคะ เจ็ดพัน เที่ยวบิน

เขาบอกคนอบพยพกันอะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาถือว่าเขาเตือนแล้วแล้วไม่

คือความเร็วเนี่ยอย่างกับระเบิดอะ

แต่มันก็ลดระดับลง

แต่สองของเขาก็คือเป็นสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคุณ

แล้วก็ลดลงมาเรื่อย เพราะฉะนั้นแต่โอเค

บนฝั่งทำให้ความหมุนของพายุคลายลง

เอเชียเรียกไต้ฝุ่นแต่กว่าจะมาถึงเรามันขึ้นฝั่ง
ไอ้ที่โดนหนักคือฟิลิปปินส

แต่หมายถึงว่ามันก็คงจะมีภัยพิบัติจากน้ำ
เมืองไทยเองทุกวันก็ยังน้ำก็ไม่ได้ลด

ทำไมก็โอ้ก็อีสานก็เป็นยังไงล่ะ

ตอนนี้ก็มีจ่อเรียกว่าจ่อเรียกหมายเรียกแล้วนะฮะ

ษาแพทย์คดีวางยาลูกหมานะครับ

เข้าข่ายผิดฐานช่อโกงด้วยนะครับ

วางยาฆ่าสุนัขเอาเงินประกันนะครับ
แล้วก็ให้ปากคำและรับทราบข้อเก่าหา
ช่อกงและทารุณกรรมสัตว์นะฮะ
ด้วยการวางยาสุนัขเพื่อเรียกเงินประกัน

จากการที่โลกออนไลน์ได้มีการออกมาวิภาควิจารณ์นะฮะ
โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มนักศึกษาแพทย์นะฮะ
มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับว่า
ว่าจ้างรถบริษัทขนส่งสัตว์เลี้ยงนะฮะ
นำสุนัขเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่ง

ก่อนจะเรียกร้องค่าประกันนะฮะกับบริษัทขนส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ย
แต่สุดท้ายตรวจพบว่าสุนัขเนี่ยกินยาเกินขนาดทำให้ช็อกตาย
ก็เลยมีการไปแจ้งความไว้ที่สพโพกลางที่นครราชศรีมา
ล่าสุดนะฮะได้มีรายงานนะครับจากนักศึกษาแพทย์รุ่นพี่ให้ข้อมูลบอกว่า
หนุ่มนักศึกษาคนนี้นะครับที่เป็นแพทย์คนนี้นะฮะ
มีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจแล้วก็ผลกระทบกับการเรียน
จึงเรียนไม่จบนะฮะตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
แต่ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะทางพันธุรกิจเอกเติมเผ่านะ
ซึ่งเป็นภูมิกับการสถานีตำรวจนครบานสุธิศาลเนี่ย
ก็บอกความคืบหน้าของการดำเนินคดีนักศึกษาแพทย์

ว่าพยายามประสานไปยังนักศึกษาแพทย์ให้เข้ามาให้ปากคำ

ขณะนี้ นะครับได้ มีการออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว เออไป ไหนอะ
ให้มารับทราบข้อเก่าหาวันที่สิบแปดกันยายนตอนสิบโมง

แล้วก็เป็นการหลอกโดยสำเร็จแล้วด้วย
แม้บริษัทขนส่งจะยังไม่รับเงินก็ตาม
แต่ถือว่าเข้าข่ายไปแล้วนะครับ
สำหรับข้อหาธนุกรรมสัตว์นะครับ
ยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่ามีการทารุณกรรมสัตว์จริงหรือไม่
แต่ทางตำรวจก็จะพยายามหาหลักฐานจากพนักงานโรงแรม
ที่นักศึกษาเข้าพักว่ามีร่องรอยการเลี้ยงสุนัขหรือไม่

หากนักศึกษาแพทย์มาตามหมายเรียก
ก็จะพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวได้นะฮะตามหลักฐานตามหลักของกฎหมายนะครับ ถูก ต้องอ่า นะฮะ เนี่ยนะฮะครับ เขาแถลงวันนี้แล้วนะคุณ หนุ่มค่ะ ค่ะ คณบดี ใช่ไหมฮะ คณบดี คณะ แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
เขาแถลงข่าวว่าไง คืออันนี้เขาเขาเขาดู

ข้อสองอ้าวอีนี่ข่าวแกป่ะ
ช่วยหน่อยข้อสองเนี่ยนะฮะคือหาก
ผิดนะฮะก็จะมีการดำเนินคดีตามความผิดนะฮะข้อสาม
จะติดตามการรักษาจิตใจอย่างใกล้ชิด
ก็สี่นะฮะจะติดตามคดีหากผิดจริง
จะพิจารณาให้พ้นสภาพการเป็นนักศึกษา
สงสัยนิดนึงว่าถ้ารู้ว่าเขามีสภาพจิตใจไม่ปกติ

อืมก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นั่นสิหมายถึงทำไมไม่ให้เขาไปรักษา หมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ?

ต้องฟังอันนี้นิดนึง เจ้าของฟาร์มสุนัข ที่เขาไปซื้อมาเนี่ยอะไรอะไรอะไรล่ะ อืม

ก็บอกนักศึกษาแพทย์คนนี้ได้มีการโอนเงินค่าสุนัขไปให้เขาในสี่หมื่นบาท
จากราคาจริงคือ หกพันห้าร้อย บาท
พอเขาถามว่าโอนที่เหลือมาทำไม

นักศึกษาแพทย์คนนี้บอกว่าอ๋อจะเป็นการอัปเกรดสุนัข

เพื่อที่จะไปทำอินชาลานไปทำประกัน

แต่ว่าทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยก็เลยโอนเงินคืนไปเนี่ยสามหมื่นสามพันอ่า
หน่วยสี่ร้อยพันหน่วยสามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับก็เลย
ก็เลยตำรวจก็เลยเชื่อว่าทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยก็ไม่น่าจะมีส่วนรู้เห็นน่าจะถูกหลอก

จะได้มีรีซีฟที่ที่โอนให้ห้าหมื่นเอาไปทำประกัน

คือหมาตัวนี้เขาซื้อมาห้าหมื่นเสร็จปุ๊บป้อนยาไป

แต่จริงก็ซื้อหมามาแค่สามพันกว่าบาท สี่พัน

แต่มันมีความแตกก่อนไง โป๊ะก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้าเอาละเรื่องน้ำมนต์น้ำมนต์เจ้าสาวสุดสวย
แต่นี่อันนี้เด็ดกว่าที่คนเขาแชร์รูปกันเมื่อวานนี้ที่คำชโนธพญานาคเสียนหัก
เขาบอกมีกบสีทองโผล่ด้วยนะ

มาตามข่าวเรื่องน้ำมนต์นะคะเจ้าสาวสุดสวย อะไร

เป็นบ้าเลยเข้ารายการแล้วก็หัวเราะ ไม่ถามมดดำเขาคุณผู้ชมบอกว่า
มดดำว่าอย่างผู้ชายอย่างคริสโนโนโรนันโดเนี่ยหล่อไหม

เขาบอกเขาอยากได้มีเพศสัมพันธ์ด้วยเขาบอก

จริงแล้วจะบอกว่าจะอยากจะชวนเขามานั่งสวดมนต์มันก็ไม่ใช่เรื่องเธอนึกออกปะล่ะ
สวดมนต์ก่อนก็ดีเป็นมงคลแก
อันนี้นี่พ่อแม่น้ำมนต์นะคะที่ถูกกล่าวถึงว่าไปงานแต่งงานทั้งไม่รู้กี่ครั้งของลูกสาวเนี่ยนะคะ

แล้วบางคนติดกันภายในสิบวัน

แล้วเขาก็ยกขันหมากกันทุกงาน
แล้วหลังจากนั้นอยู่นานสุดกับเจ้าเบาคือสี่คืน

ไปทำสวนแก้วมังกร

งี้ไงมีส่วนในการรู้เห็นหรือเปล่าว่าลูกสาวนั้นหลอก
เอาเงินสินสอดจากฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็หายไป

เขาบอกว่าที่เขาต้องหลบหนีไปตอนที่ตำรวจบอกว่ามีส่วนรู้เห็นหรือเปล่า
แล้วไปหาตัวเนี่ยนะไม่เจอเขาบอกว่าเขา
ตำรวจไปหาที่บ้านเลยตกใจตอนนั้นไปซื้อของในเมือง
พอลูกสาวโทรไปบอกเลยตกใจหนีไปอยู่ในสวน
แล้วก็ตะเวนพักตามรีสอร์ทต่างเนื่องจากตนกับภรรยา
ป่วยเป็นโรคความดันและเบาหวานกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็ไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวนะคะไม่เคยเห็นการ์ดแต่งงานที่บอกว่ามี
การ์ดแต่งงานใช้ชื่อปลอมไม่เกี่ยวไม่เคยเห็นการ์ดแต่งงาน
รับว่าไปร่วมงานด้วยกระทั่งเรื่องเป็นข่าวถึงได้เห็นการ์ด

พร้อมกับเข้าพบพร้อมจะเข้าพบกับตำรวจกองปราบนะคะ

แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยววันนี้คุณ จอมขวัญ เจ้าบ่าวซื่อๆทุกคนเลยอะ

แม่เขาเดี๋ยวต่อจากเราเนี่ยแหละ

ว่ามาจากคำชโนธคือเรื่องของเรื่องที่รู้ว่าตอน
ถูก นะฮะ อะไรล่ะไม่เอา คือต้นคำชะโนดเนี่ยอายุร้อยปีอย่างที่เราเคยไปกันคุณหนุ่ม มีปัญหาทางจิตโดนพักการเรียนมาปีหนึ่งแล้วคนนั้น แล้วไงแล้วไง
ยืนต้นตายยืนต้นตายนะฮะเจอพายุฝนช่วงกลางดึกเนี่ยซัดโค้นล้มทับพญานาครอบบ่อน้ำ

บ่อนี้ที่เป็นบ่อว่าเป็นตาน้ำอะเหรอ
กเป็นตาน้ำสองเสียนอะทำไม
นี่คือต้นชะโนด อย่างนี้จะมี ก็ไม่รู้อะ

น้ำ จะน้ำพุออกมา ไม่รู้ นะฮะ

หาไหมเธอ แต่เขาเปิดปกติ ไปขุดสิ

บริเวณกว้างที่อย่างที่กรมอุตุเขาบอกกันอยู่แล้วว่า

ช่วงกลางดึกของวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ย

ทิศตะวันตกของบ่อน้ำเนี่ย
สูงเกือบร้อยเมตร

ในพื้นที่คำชโนธเนี่ย
หักโค้นลงมาทับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งมีความยาวเกือบร้อยเมตรหักเป็นสามท่อน

หักพาดผ่านปากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ

แล้วยังทำให้เสียญพญานาคหักสองเสียน

ถูกทำไมคุณเพิ่งมาตกล้อเหรอ

ฉันอ่านจะไปจนตั้งนานแล้วว่าเสียนเสียนเสียน

เธอทำไมเธอสมาธิช้า

ปวดฉี่ ปวดท้อง ปวดฉี่ ยุงกัด
ยไปเลยมั้ยไปตายไหม

ส่วนท่อนต้นชะโนดที่เหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเนี่ย
เกือบไปพาดโดนสารปู่ศรีสุโธ

เขาบอกเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการการคำชโนธกล่าวว่า
สำหรับต้นชะโนดที่ถูกพายุพัดล้มในครั้งนี้
เป็นต้นชะโนธที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
แล้วก็ยืนต้นตายเมื่อสิบปีที่ผ่านมา

เมื่อล้มแล้วจึงจะตัดออก
ส่วนการซ่อมแซมจะรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วน

เมฆก้อนนี้โผล่อยู่ที่นี่เลยกาลสิน

เขาบอกที่กรสินผู้สื่อข่าวได้มีการรายงาน
ตอนห้าโมงเย็นบอกมีปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นบนท้องฟ้า
ข้างบนมีแสงสีรุ้งเป็นวงกลมขึ้นมาอย่างสวยงาม
ทำให้ผู้ที่ขับขี่รถผ่านไปมาบนถนนสายกรสินสหัสขันเนี่ยนะครับ
ช่วงบ้านหนองสออยู่ที่จังหวัดกรสิน

พร้อมกับใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บเป็นที่ละลึกกัน
แล้วก็ไปแชร์ผ่านโซเชียลกันนะฮะโดยผู้เห็นได้มีการบอกนะครับ
บอกว่าตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยนะครับยังไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลย

เมฆที่มีความประหลาดและสวยงามแบบนี้มาก่อน
ปกติจะพบ ใครบอกเธอชาวบ้าน

ปกติจะพบเห็นก้อนเมฆคล้ายกับรูปสัตว์ต่าง
แต่ที่แปลกนี่ก็คือมีแสงด้วย
แสงมาจากด้านบนของก้อนเมฆ

สีคล้ายรุ้งสวยงามเหลือเกิน

ส่วนใหญ่ต่างเชื่อว่าเป็นความโชคดีที่ได้พบปรากฏการณ์แบบ

หรือบางคนอาจเชื่อว่าจะมีโชคลาภหลังจากได้เห็นเมฆก้อนนี้
มีเลขไหม ยังไม่ถึงวันยังไม่ถึงวัน
ต้องดูดี ๆผมอันนี้แน่ใจนะว่าไม่ได้มาจากวัดวัดหนึ่งนะต้องให้พี่มาพิสูจน์

อีบ้า ช่วงเหมือนหมวก

แต่มันก็เหมือนนะ รายการคุณชูวิทย์
ทำไมล่ะคุณพูดสิ

ชูวิทย์เขาอะไรเขาจะแจกเสื้อเอามาดูซิ ให้ดูชูวิทย์
ตีแสกหน้าทุกวันมีสิทธิ์รับเสื้อฟรีทุกวัน
เพียงร่วมแสดงความคิดเห็นนะฮะกับประเด็นข่าววันนี้
ข้างหน้าเขาเก๋ วันนี้ประเด็นข่าวของเราเรื่องอะไร

ไปติดตามเอาเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
พร้อมกับติดแฮชแท็กตีแสกหน้า
ข้อความใครถูกใจรับไปเลยเสื้อยืดชูวิตตีแสกหน้า
วันละสามรางวัลร่วมสนุกได้ทุกวันนะที่ออกอากาศทำรายการนะครับ

อีบ้าเขาจะโชว์ไปแล้วไง นี่อันนี้เป็นเน็กไทเห็นไหม
ก็คุณชูวิทย์ต้องใส่สูทใส่เสื้อต้องใส่เน็กไทย
นี่นะฮะ เออก็ดีเนอะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวของเราแจกมั่งเราอย่ายอมแพ้
เห็นก้อนเมฆแล้วถึงคุณแม่มา

เขาถ่ายละคร ปิดเบรกช่วงหน้า

ผมวิ่งไปฉี่ก่อนนะ ไปไปไปฉี่ก่อนไป

กินซะคุณหนุ่มนี่ช็อกกี้ โอ้โห ชอบช็อกโก

นี่นี่เขาบอกว่ากลุ่มนางฟ้าอะไรเขารวมตัวกัน

เขาทำงานเขาไปนิวยอร์ก อ๋อนางอยู่นิวยอร์ก

โอ้ไปคุณมงคุณใหม่รัชดงรัชดาไปกันหมด

แต่วันเกิดเขาหรืออะไรที่เป็นเจนนี่แล้วก็จุ๋ยแล้วก็ยายาหญิง

คือเอาง่ายอ๋อเหรอคือนางมีนิวกลุ่มแล้วเหรอ แล้วนางอยู่ทุกกลุ่ม
อ๋อนางอยู่ทุกกลุ่มแต่เจนนี่เพื่อนมันเยอะ
มะตูมอยู่ทุกกลุ่ม เหมือนคุณแม่ไงคุณแม่ก็อยู่ทุกกลุ่ม
ฉันอยู่กลุ่มใครฉันอยู่กับกัญชัยสองคนในวงการบันเทิงเรามี
โห ดูไอ เปิดเผยแล้ว เปิดเผยแล้ว ไม่เคยชวนผม

จะอยู่ตอนที่หนุ่มวางดอกไม้จันทร์ให้เขาคนเดียว อีบ้า จะฟังเรื่องเจนนี่
ไหมเรียกว่าตอนนี้นางอีผีอีโรคจิตอีปากเสีย

จากกระแสข่าวดราม่าทั้งหลายที่เกิดขึ้น

งานนี้แบบว่าโอ้โหออกงานหรูเดินแฟชั่นโชว์บนลันเวย์

แล้วหุ่นดีอะไม่ใช่ออกแล้วแบบว่าตัวเป็นล่ำปึ๊บแบบสวย

ก็อยู่เพิงบุญไง นี่

งานนี้เรียกว่า เพื่อนๆแล้วก็ แฟน คลับเนี่ย เขาเดิน เท่ มาก
เขาเรียกว่าเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ
จากสิ่งที่พีคสุดยังมีคนแอบเห็น
ว่าท็อปนัทเศษที่เคยตกเป็นข่าว

เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะ

เออ เขามีช่างไปเขามีช่าง

คนถ่ายรูปมีช่างจากแบบแบรนด์ของเขา

พอดีวันก่อนผมอ่านอะไรข่าวสักอันหนึ่ง

โดนผัวซ้อมอะ โดนผัวซ้อมใช่ไหมล่าสุดเนี่ยที่ว่าเป็นนางเอกคนนึง ใครวะ
กำลังอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนกับไปมีแฟนแล้วแฟนก็ซ้อมจนหน้าเนอร์บวมปูดหมดเลย
ไม่รู้เหมือนกันก็เลยจะมาถามอยู่แต่ผมจะมาถามคุณเนี่ย
ครั้งที่แล้วคดียังไม่จบอีบ้า ข่าวนอกที่ไหนคุณแม่
ไม่ไม่นอกนะในประเทศ ฉันฟังสิ เอาเดี๋ยวคุณคุย
พี่เหมียวข่าวนี้ข่าวนี้เอาอ่านข่าวพี่เหมียวข่าวพี่เหมียว
อะไรตั๊กบงกฎนะคะ
เกิดอาการปรี๊ดมากแม้ว่าจะแต่งงานมีลูกแล้ว
แต่นักแสดงสาวบงกฎยังคงดูแลตัวเองให้สวยเป๊ะตั้งแต่หัวจดเท้า

ปรากฏว่าพอไปไหนกับสามีแล้ว
คนมาเมาว่านี่เด็กของคุณบุญชัย

หน้าเด็กแต่ไม่ใช่เด็กเลี้ยงของสามี

ฉันน่ะหัวโบราณฉันเป็นเด็กฉันเป็นคนหัวโบราณ

ที่ต้องบอกเพราะบางคนไม่บอกก็คิดไม่ได้

คงจะมีใครไปแซวใน อ๋อว่านางเป็นเด็กเก็บ
เมียเก็บเป็นอะไรอย่างนี้นางก็เลยขึ้น ว่านางแต่งงานอะไรอย่างนี้ไง แล้วเขาก็ไม่เด็กแล้วอันนี้อันนี้
เลือกคู่ผิดชีวิตเปลี่ยนนางเอกวอเจอสามีซ้อมอย่างหนักเท้า
ไม่ทัน บอกเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่กี่วัน
ซึ่งทางเพจหนึ่งได้มีการออกมาแฉ
เรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง

ข้างนอกนะฮะออกสื่อเนี่ย
หวานแหววแต๋วจ๋าแต่ใครจะรู้ว่า
ชีวิตจริงมันคนระทมเหลือเกิน

นางเอกวอแหวนที่โพสต์ภาพหวาน
ครอบครัวผัวเมียสวีทวีวี

พอผัวเมียเข้าบ้านต่างคนต่างอยู่
แย่งคนละห้องตอนที่เสียวยิ่งกว่านั้น

ก็แค่ไม่สบอารมณ์มีอะไรไหมเออแล้วก็พา
ลามไปถึงลูกตัวน้อยว่านี่ไม่ใช่ลูกกู
หรือเปล่าก็ไม่รู้สงสารมนุษย์เมียเสียจริง
ต้องทนช้ำมีลูก ซดน้ำใบบัวบกทุกวัน
นางเอกวาแหวนมีลูก
นี่แหละนะเลือกผัวตัวประกอบแถมยังขี้เหล้าอีก

จะต้องระทมชีช้ำไปอีกนานแสนนาน
ขนมตุ๊บตับมนุษย์เมียเขาว่าอย่างนั้น

ผัวเป็นดาราตัวประกอบแล้วเมียเป็นนางเอก
เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่งนะไปเห็นแค่อ่านแค่ข่าวแล้วมาพูดให้ฟัง
มันหลายทีแล้วมันหลายทีแล้ว

นางเอกวอแหวนกับผัวตัวประกอบ
ผมไอ้เรื่องนางเอกวอแหวนเนี่ยผมไม่รู้
แต่ผมรู้บางคนว่าเดี๋ยวเร็วนี้จะต้องมีข่าว
ผู้หญิงเป็นดาราคนหนึ่งชื่อพอพาน
โดนสามีเนี่ยนะเอาปืนจ่อหัวเลย

ไม่ผมว่าเดี๋ยวเร็วนี้คงต้องมีข่าวเดี๋ยวไปรอดูกันเอง

ผมได้ยินข่าวมาจากสอนอเขาไปแจ้งความไว้แล้ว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

ครับไปแล้ว